ไปดูความทุกข์ความเด็บร้อนของคนทำมาหากินคนหนึ่งนะ
หนุ่มคนหนึ่งก็ทำขับแกรปคาร์ส่งของ
ถูกคนร้ายลวงไปที่เปรียวแถวเมืองทอง
เอามีดพยายามแทงหน้าแทงหูเขาลวงเงินเขา
อยากได้เงินเขาไปใช้หนี้คนที่ถูกแทงเนี่ยเขาก็มีไหวพลิบดีพอ
หลอกเหยื่อว่าเป็นหนี้เท่าไหร่สองแสนใช่ไหมเดี๋ยวใช้หนี้ให้นะ
แต่พาผมไปส่งโรงพยาบาลหน่อยเดี๋ยวผมใช้หนี้ให้
แล้วเขาก็พาไป อ่าสุดท้ายคนร้ายถูกล็อกคอคาโรงพยาบาลเลย เชื่อ
คุณผู้ชมเพราะว่าคนเจ็บเขาไหวพลิบดีเขากระซิบแฟนเขา
เนี่ยคนนี้แทงจับให้หน่อยแจ้งตำรวจให้หน่อยนะครับ
ผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งเขาโพสต์ภาพคือคนโพสต์จะเป็นแม่ของคนเจ็บนะฮะ
เขาบอกว่าลูกชายเขาถูกทำร้ายร่างกายพร้อมระบุข้อความว่า
ลูกชายขับแกรปคาเมื่อกลางดึกของวันที่สามพฤษภาคมเนี่ย
คนร้ายเรียกรถให้ไปรับแถวครองประปาไปส่งของที่เมืองทองธานี
พอขับรถผ่านจุดเปรียวอันนี้คนร้ายไปด้วยนะครับ
คนร้ายก็เลยล็อกคอแล้วก็ใช้มีดที่พกไปเนี่ยแทงที่หัวที่หูที่หน้า
เนี่ยดูสภาพแผลเห็นชัดเลยว่าโดนตรงไหนบ้าง
มันโดนที่หน้าที่หัวหมดเลยครับ เยอะมากนะคะ
ขัดขืนต่อสู้กันนะแล้วก็เสียเลือดมากจนหมดแรงจะต่อสู้
ทีนี้ยังพอมีสติก็เลยต่อรองเขา
ถามว่าทำอย่างนี้ทำไมเป็นหนี้อยู่เท่าไหร่
คนร้ายก็บอกว่าเป็นหนี้อยู่สองแสนลูกชายก็บอกว่าเดี๋ยวผมโอนให้
เดี๋ยวผมช่วยใช้หนี้แต่ช่วยพาผมไปส่งโรงพยาบาลก่อนได้ไหม

คนร้ายก็หลงเชื่อตามคำที่ผู้เสียหายเขาบอกไป
ก็เลยพาไปส่งโรงพยาบาลแถวประชาชื่น
แล้วคนร้ายก็ตีเนียนว่าเป็นญาติของคนเจ็บ
ก่อนจะเก็บนาฬิกากับโทรศัพท์มือถือของคนเจ็บไปด้วยนะครับ

ที่คนเจ็บเขามีบัตรสามสิบบาทอยู่
ระหว่างนั้นคนร้ายกับลูกชายคือคนเจ็บเขาเนี่ยอันนี้คือแม่บอกนะ
คนร้ายกับลูกชายเนี่ยอยู่ด้วยกันตลอด
คิดว่าเป็นเพื่อนที่ไปช่วยเหลือจริง
แต่ลูกชายเนี่ยแอบกระซิบแฟนคือ
พอแฟนรู้ข่าวก็แฟนก็ไปหาที่โรงพยาบาล

ลูกชายแอบบอกแฟนว่าคนนี้แหละเป็นคนแทง

ก็เลยให้แฟนรีบแจ้งตำรวจสนประชาชื่น
แต่ว่าตำรวจบอกว่าไม่ใช่เหตุซึ่งหน้า
ให้ไปลงบันทึกประจำไว้เองที่โรงพัก

แม่โดนแทงหัวแทงหน้าสักขนาดนี้

ทีนี้ก็เลยให้ลูกชายคนโตเนี่ยไปล็อกตัวคนร้ายไว้ก่อน
จากนั้นพอไปถึงโรงพยาบาลอีกแห่งหนึ่งที่ย้ายไป

ไปที่สนประชาชื่นเอง
เพราะตำรวจบอกว่าไม่ใช่เหตุซึ่งหน้านะครับ
ร้อยเวรสอบปากคำคนร้ายเรียบร้อย
สอบประคำลูกชายจนรู้ว่าเหตุมันเกิดที่เมืองทอง
ก็ต้องเอาทั้งคนร้ายเนี่ย
หอบกันไปสนปะเก็ต
ในพื้นที่ของจังหวัดนนทบุรีเพราะเป็นท้องที่เกิดเหตุ
แล้วล่าสุดคนร้ายก็ถูกฝากขังที่ศาลจังหวัดนนทบุรีแล้วนะครับ
นายคัมภีร์เครือลิ้นจี่เกมเนี่ยเป็นคนเจ็บ
ตอนนี้ยังคงรักษาตัวที่โรงพยาบาลสิรินทร
เย็บไปห้าสิบเข็มที่หน้าที่หูโดนแทงเข้าไป
คุณเกมบอกสั้นว่าอาการดีขึ้นแล้ว
แต่ว่ายังคงเวียนหัวอยู่บ้างถ้าเกิดว่าลุกขึ้นนั่ง
โชคดีนะตอนที่เกิดเหตุยังพอมีสติที่หลอกคนร้ายให้หลงเชื่อได้
แล้วก็พาไปส่งโรงพยาบาลจนรอดชีวิตไม่งั้นคงตายไปแล้ว
ขณะที่นายมานพเครือลิ้นจี่ซึ่งเป็นพ่อของคนเจ็บก็บอกว่า
อันนี้คือจากคำบอกเล่าของลูกชายนะ
คนร้ายใช้มีดแทงที่คอที่หูและใบหน้าของลูกชายหลายแห่ง
จนมีการต่อสู้กันลูกชายเสียเลือดมากจนสู้ไม่ไหว
ก็เลยหลอกว่าเดี๋ยวจะโอนเงินให้สองแสนแล้วกันแล้วก็แลกกับการที่พาไปดังโรงพยาบาล
ไปฟังเสียงพ่อของคนเจ็บนะครับ

แต่ก็ยังไม่มีญาติของคนร้ายติดต่อเข้าพบหรือว่าขอประกันตัว
ส่วนคนเจ็บนั้นพนักงานสอบสวนก็จะมีการเข้าไปสอบปากคำเมื่ออาการนั้นดีขึ้นแล้วนะครับ
อันนี้ก็เป็นความคืบหน้าอุทาหรณ์สำหรับคนที่ทำอาชีพแกรปคาร์นะ
ต้องถูกคนเรียกเข้าไปก็บางทีก็ไปที่เปรียวแล้วก็ไม่รู้ว่าเป็นคนร้ายหรือเปล่านะฮะ
นี่มาแอบนั่งอ่านกฎหมายดูเหมือนกันนะคะว่าจริงแล้วไอ้เรื่องความผิดซึ่งหน้าเนี่ยตกลงยังไง
คือจริงมันมีบรรยัติเอาไว้ค่ะว่าคือถ้าไม่ได้กระทำเหตุการณ์ต่อหน้าตำรวจแล้วตำรวจไม่ได้มีหมายจับอะไรมาเนี่ย
เขาก็จะไปจับไม่ได้เหมือนกันเพราะว่ามันไม่มีหลักฐานแสดงชี้ชัดมันมีเพียงคำบอกเล่าก็

สุดท้ายญาติคนเจ็บก็ต้องจับเองนะ

ก็ไปส่งให้ตำรวจสอบปากคำเองที่โรงพักต่อไป
อันนี้มันก็เป็นกระบวนการเป็นขั้นตอนนะคะ